ส่วนประชาชนในพื้นที่ต่างๆยังคงจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
รวมถึงถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะคะ
อย่างวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
มีการจัดโครงการบรรพชาสามเณรถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมมหาวิทยาลัยมหิดลก็จัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัยค่ะ
ที่บริเวณมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาจังหวัดนครปฐม
นายแพทย์อุดมคชินทร อธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ พนักงาน นักศึกษา
เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล ผู้แทนจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐและเอกชน
รวมถึงประชาชนทั่วไปจำนวนกว่า ห้าพัน คน
พร้อมใจกันแสดงพลังแห่งความสามัคคีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยการทำกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ทะสถิตในใจชาวมหิดล
มุ่งผลเป็นพลังแห่งแผ่นดินถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีนักเรียนและนักศึกษาวงออเคสตราจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นผู้ร้องบันเลงเพลงชาติ บทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงเทิดพระนามมหิดล
จากนั้นอธิการบดีได้ถวายมาลัยสีขาว กล่าวแสดงความอาลัยและยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที
พร้อมจุดเทียนสีขาวเป็นภาพประมาพิไทยย่อพปรจุดและตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยมหิดล
ร่วมกันร้องเพลงถวายพระเกียรติและเพลงสรรเสริญพระบารมี
นายไพฑูรย์ จารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี ในตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ก็ได้นำคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน นักเรียนจำนวน สองพันสองร้อย คน
ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยการแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทยอยู่ภายในหัวใจ
พร้อมตัวอักษรคอจุดปจุดซึ่งเป็นอักษรย่อของโรงเรียน รวมทั้งบนอัฒจันทร์ก็ได้แปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงภูมิแผ่นดินนวมินทรมหาราชา
ซึ่งทุกคนต่างก็ตั้งใจร่วมกิจกรรมอย่างสวยงามและพร้อมเพรียง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์กำแพงเพชรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นายสมบัติตันเจริญผู้อำนวยการโรงเรียน
พร้อมด้วยคณาจารย์และนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยมีรูปหัวใจล้อมรอบ
ด้านล่างทั้งสองฝั่งและแปลอักษรเป็นรูปพระปรมาภิไธยย่อพปรจุด
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณ
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลาเก้านาทีค่ะ ปิดท้ายที่วัดดอยท่าเสา
ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นายสุวัชชัยศรีสุพัฒนกุล
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้บริหาร
คณะครูและผู้ปกครองทำพิธีปลงผมสามเณร
โครงการบรรพชาสามเณรถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีนักศึกษาชั้น ปวช.
จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ของมหาวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์
เข้าร่วมด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อให้เกิดเป็นพลังแห่งบุญและสืบทอดพระพุทธศาสนา
โดยก่อนพิธีปลงผม นักศึกษาก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี